คุณผู้ชมครับครอบครัวนี้ไปร้องขอความเป็นธรรม
ให้กับสาวประเภทสองคนนี้
คือโรงพยาบาลเนี่ยแจ้งว่าลูกหลานเขาเสียชีวิตเนี่ยครับร่องรอย
บอกว่าเป็นมะเร็งไม่เลือดขาวนะเป็นมะเร็งไม่เลือดขาว
แต่ว่าก่อนตายเนี่ยพบว่า ผู้ตายไปหาผู้ชายคนหนึ่ง
สาวเพศสองนะไปหาผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักมวย
ก็เลยสงสัยว่ามันมีเหตุการณ์อื่นแทรกซ้อนก่อนหรือเปล่า
นี่คือร่องรอยบนร่างของนายอัธพลอีซอมบูซออายุยี่สิบเจ็ดปี
เธอเป็นสาวประเภทสองชาวยะลานะครับหายตัวไปเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
กระทั่งครอบครัวที่ยาลาเนี่ยได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
จากจังหวัดราชบุรีบอกว่าลูกชายเสียชีวิตนะหลังจากเข้ารับรักษาอาการ
มะเร็งเม็ดเลือดขาวซึ่งครอบครัวนะครับ ข้องใจข้องใจทำไมอะ
คือไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลูกเป็นมะเร็ง กระทั่งรถฉุกเฉินนำร่างของนายอัธพล
มาส่งให้ครอบครัวก็ประกอบพิธีทางศาสนา ก็พบว่าเสื้อผ้าแล้วเครื่องแต่งกายเนี่ย
มีคราบเปื้อนคล้ายเลือดครับคุณผู้ชม คล้ายเลือด ทำให้สงสัยว่าเอ๊ ป่วยเป็นมะเร็งนะ
มันมีเลือดออกแบบนี้เลยเหรอ?
ในเสื้อผ้าลูกแม่นะมีแต่เลือดทั้งนั้นเลยอะแล้วมะเร็งนี้เลือดมันออกด้วยเหรอคะ
คือเราก็ไม่ได้สอบถามทางโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ก็
แต่ว่ามีค่ะพอศพมาศพมามีค่ะเขาถ่ายรูปเอาไว้หมดเลย
มีเหมือนรอยตีอะและจมูกตรงนี้ตรงนี้ก็ช้ำเป็นเหมือนรอยตีเลยเนี่ยเลือด
ทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะเนี่ยหลักฐานมีอยู่
ไปดูประวัติหน่อยคุณผู้ชมนายอัธพลเนี่ย
ไปทำงานที่กรุงเทพมหานครสักหกเดือนได้แล้ว
วันที่สิบกรกฎาคมครอบครัวได้รับแจ้งจากโรงพยาบาล
ว่ามีคนพานายอัตภพลมารักษานะ
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคม
แล้วครอบครัวก็นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
เมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ขณะเดียวกันมีรายงานว่าผู้ตายมีความสนิทสนมกับผู้ชายวัยรุ่นอายุ สิบเก้า ปีคนหนึ่ง อืม
เคยมีประวัติการทำร้ายร่างกายผู้ตาย
เคยแจ้งความเอาไว้เมื่อปีสองพันร้อยหกสิบสี่ครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าทรัพย์สินส่วนตัวของผู้ตายบางอย่างหายไปอะไรหายบ้างล่ะ
ที่โรงพยาบาลปากท่อมีรถกระบะพามาส่งส่งเสร็จก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลยส่งเสร็จแล้วเขาก็ไปเลย ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรไว้ว่าไปพามาจากไหนอะไรแบบเนี้ย แล้วทีนี้อยู่ๆก็ทางโรงพยาบาลราชบุรีก็โทรมาตอนที่ว่าอาการโคม่าแล้วเขาบอกว่าเขาจะตามหาญาติมาหลายวันแล้ว
ก็คือตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันพฤหัส ถึงได้ติดต่อมาตอนนั้นก็ผ่านมาห้าวันแล้ว คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
แม่ของผู้เสียชีวิตกับญาติญาตินะครับไปยื่นหนังสือที่ศูนย์ดำรงธรรม
บอกขอให้ตรวจสอบข้อที่จริงกรณีการเสียชีวิตของนายอัธพลหน่อย

ประสานไปยังโรงพยาบาลดังกล่าวอย่างด่วนที่สุด
นอกจากนี้นะครับก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองยาลานะครับ
โดยท่านผู้กำกับการนั้นท่านมารับเรื่องด้วยตัวเองครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่
โรงพยาบาลปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ
เพื่อสอบถามถึงอาการของผู้เสียชีวิตในวันเกิดเหตุ
ที่ถูกส่งตัวมารักษาเนี่ยอาการมันเป็นยังไง
ท่านผู้ในการโรงพยาบาลปากท่อเนี่ยนะครับเปิดเผยบอกว่า
ผู้เสียชีวิตมีอาการเลือดไหลออกจากจมูกทั้งสองข้าง
นานกว่าสามชั่วโมงอะนะก่อนจะถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาล
ขณะเดียวกันยังมี แผล ฉีก ขาด นะครับที่ริมฝีปากบนมีเลือดออกทางจมูกทั้งสองข้าง
ทีมแพทย์ฉุกเฉินประถมพยาบาลนะครับแล้วก็ซักถามประวัติอาการจากคนไข้
ซึ่งเจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่ได้โดนทำร้ายมานะ
ถามตอบได้อย่างมีสติครับลองฟังดูฮะ
ไม่ทราบสาเหตุตำแหน่งมีบาดแผลเป็นลักษณะบาดแผลฉีกขาด
พยายามจะแพ็คห้ามเลือดนะครับแต่ก็ยังห้ามเลือดได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าเลือดออกค่อนข้างจะมากนะครับ ก็ประสานกับทางโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ ทางโรงพยาบาลราชบุรีก็ ก็ ให้ส่งให้ส่งให้ส่งตัวคนไข้ไปรักษาต่อ
ส่วนรถกระบะที่พาน้องเขามาส่งที่โรงพยาบาล
แจ้งว่าเป็นพลเมืองดีแค่นั้นนะครับ
ไม่ได้มีการลงประวัติอะไรไว้นะครับ